ตอนเด็กๆเลยจำได้เล็กๆเลยคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่หาปลา
เขาก็จะมีเรือเล็กๆซึ่งบ้านคุณพ่ออยู่อยุธยากับชัยนาทเขาก็จะล่องเรือ
ก็เกิดอะไรไม่ขึ้นประมาณแบบดึกๆมากๆหนูตกลงไปในน้ำล่วงไปเลยอะ
แล้วพ่อความที่เขาเก่งเรื่องว่ายน้ำอยู่แล้วแม่ก็ไป เราเอาขึ้นมาได้

นั้นก็เลยกลัวน้ำตั้งแต่เด็กเกือบตายอันนั้นครั้งแรก
เรื่องที่สองก็คือมีอยู่ช่วงนึงหนูแสดงลิเกหนูมีรถส่วนตัวแล้ว
หนูก็เลยขับจากชัยนาทซึ่งจะไปสิงห์บุรีแค่นี้เอง
ใกล้ๆค่ะประมาณ ยี่สิบกว่าโลอะไรเงี้ยหนูขับทางตรงไปขับแบบสบายๆประมาณ แปดสิบ เก้า
ลุงคนแก่ค่ะมีรถสองแถวใหญ่ๆพุ่งขึ้นมาเฉยๆอะ
หนูกำลังขับไปอย่างเงี้ยเขาอย่างเงี้ยแล้วชนกันแบบว่าโอ้โหหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนแล้วไปคนเดียว
อีกข้างเป็นเหวแบบว่าลงไปนี่คือแบบตกถนนแบบสูงมาก
อีกข้างเป็นเป็นน้ำ เป็นคลองคือหมุนเป็นกระแตเวียนเลยค่ะ
รถเละหมดเลยแต่หนูไม่เป็นไรเกือบตาย

ครั้งที่สองนี่ก็เป็นสิบปีแล้วที่ผ่านมา
ร้องเพลงอยู่แถวสุพรรณบุรีแล้วมีงานต่อไง

พอร้องตรงนี้เสร็จปั๊บเราจะต้องวิ่งไปอีกงานหนึ่ง
ชานเมืองกรุงเทพอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า
กระโจมอกค่ะอยู่ในรถเปิดไฟแต่งหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่าขับขับไปไปกันสี่คน
ผู้จัดการขับขับไปแล้วเราเงยหน้ามาอย่างเงี้ยแล้วบอกแล้ว
วางปึ้งไปเลยเหมือนเราชนกำแพงอะไรอย่างหนึ่ง

แล้วชนอะไรรู้ไหมคะ สิบหกล้อขน เตาหม้อมาเหมือนกำแพงแบบว่าแต่โชคดีว่ามันสูง มันแบบหลังคารถอะ พอดีเลย ปึ้งไปอย่างเงี้ยเราตกใจมากแล้วว่าฉันตายแน่ สิบล้อ อุ้ย แล้วรอดไหมอะ กำแพงปูน มันเลยมันเลยเรา
รถนี่เละไปหมดเลย เละไปหมดเลย อืม จากนี้ไปอุบัติเหตุแบบนี้จะมีอีกไหมคะ คือเขาไป
เป็นคนที่มีเคราะห์กรรมบางอย่าง

มันก็มีสิทธิ์จะเกิดได้ตลอดเวลาแต่ว่า

ความรักค่ะความรักของแขกรับเชิญคนนี้

ความรักในดวงชะตานี้คือ

เปิดเผยว่านี่คือกิ๊กนี่คือแฟนนี่คือสามี ค่ะ
วิบัติเลยครับความรักของเธอต้องเป็นความลับ
ด้วยเหตุว่าดาวปัตตานีคือดาวสุกไปอยู่ในเรือนเสา
คือดาวสุกเลขหกเนี่ยไปอยู่ในราศีมังกร
ไม่ใช่แปลว่าราศีพิจิกราศีพิจิกกับราศีมีน
มันมีความอาพับในเรื่องของความรักอยู่แล้วใช่ไหมพี่แม่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นราศีมีนพิจิก
เธอเป็นพิจิกลักษณะพิจิกก็มีความอาภัพเรื่องความรัก
แล้วดาวความรักยังคือดาวสุก
เพราะคนเกิดราศีพิจิกลักษณะอยู่พิจิก

ดาวสุกไปอยู่ราศีมังกรในพื้นชะตาเดิมเป็น ดาวคู่ศัตรู
แปลว่ามีความรักที่เป็นไปไม่ได้
เช่นความรักต่างวัยความรักที่ต่างสัมพันธ์อะไรแบบ
ไม่สามารถจะลงเอยแบบปกติได้อย่างคนปกติทั่วไป

ข้อที่สองความรักที่เป็นความลับบางประการที่บอกให้ใครรู้ไม่ได้
เพราะมันมีเหตุผลลึกลับซับซ้อน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีเอาละคนนี้เปิดเผยชัดไม่มีปัญหาอะไร
ไม่นานก็ต้องเลิกกันจบกันมีปัญหา
ดวงนี้สงวนไว้ว่าต้องเป็นความรักแบบความลับ

มีจิ๊บจิ๊บจับจับอะคุยบ้างอะไรบ้าง
อย่างที่เขาบอกชอบเด็กกว่าจริงไหม
ไม่ได้ชอบเด็กกว่าเด็กเด็กมาชอบเรา

แล้วเด็กนะอายุสิบแปดสิบเก้าอะมา อ๋อเหรอ

เคยถามว่าเคยมีแฟนก็มี
แล้วมันมาคบกันปีสองปีไม่ประสบความสำเร็จ

จบกันแค่นี้พอ มี โอเคเขาเรียกว่าโอเค ลิเกเลิก
อะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหจะโสดตลอดชีวิตไม่เคยมีแต่ก็เข็ดเข็ด
ความรักปล่อยให้เป็นเรื่องของความลับ
แต่คุณจิ้งหลีดนี่เป็นขามูตัวแม่เลย
เขาบอกว่าคุณเนี่ยมูเตลูไม่แพ้ใครเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็เปลี่ยนหมด

ตอนแรกต้องบอกเลยไม่เคยคิดจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลเลย
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เชื่อเลยส่วนตัวไม่ไม่ชอบ
เพราะว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ยดีที่สุดแล้วเรามี ความรู้สึกอย่างนั้นอืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ จิ้งหรีดขาวโดนขโมยยกเขาที่บ้าน อืม
นี่เรื่องจริงแล้วของที่ใส่เซฟไปทั้งหมดอะ
มันเป็นดวงที่เราถ้าพูดง่ายๆดวงสวยอะ
ของทั้งหมดมาใส่ในเซฟแล้วก็เขายกเซฟไปหมดเลยอะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหมดตัวแล้วอะ
ทองเงินเพชรทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
สรุปแล้วรู้จักอาจารย์คนหนึ่งเขาบอกว่า
จิ้งหรีดขาวได้ของคืนทั้งหมดแน่นอน
แล้วก็ได้คืนภายในเจ็ดวัน
ได้คืนเกือบทั้งหมดจึงบอกเลยว่าจริงมันไม่น่าอยู่แล้วอะ

เขาบอกว่าจิ้งหลีดต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุล
เพราะว่าชื่อนามสกุลที่มีดีนะ

พอเราเปลี่ยนชื่อนามสกุล เหลือเก็บจริงๆค่ะ
ทุกวันนี้มีตึกมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราสามารถซื้อตึกได้มีเงินเก็บ
หลังจากนั้นมา มูเลย มูเลยกุมาร ทองก็เลี้ยงก็ เปลี่ยน อ่าเปลี่ยน
นี่กุมารทองจริงไม่เคยได้สะสม
ไปไหนเขาก็ให้มามีอยู่สี่ตน
ถ้าของไม่ได้คืนจะจำเริญไปที่วัดให้หมด เจ็ดเออ
ตามเพื่อไปตามของของแม่มาด้วยลูก
ฉะนั้นไม่มูไม่ได้ไงต้องมูนิดนึง
เตลูเลย มาถึงรายการ มีจริง
มีโอกาสเจอพ่อหมอลักษณ์แล้วอยากจะถามอะไรเขาอีกไหมฮะ
จากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้นไหมคะหนูอยากให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง
เพราะทุกวันนี้ก็มีความสุขกับการทำงานอยู่แล้วทำงานแบบสนุกอยู่แล้วค่ะ
จากนี้จนถึง สิงหาปีสองพันหกสิบ
ดวงชะตาจิ้งหลีดขาวถ้าไม่งอมืองอเท้าฟ้าเปิดให้
ประสบความเร็จสมหวังสมปรารถนาสมใจ
ดังฟ้าประธานให้อย่างฝันทุกประการ

ท้ายค่ะจิ้งหรีดขาวฝากข้อคิดให้กับคุณผู้ชมด้วย
มาดูดวงวันนี้ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบดูดวง

เขาทักไม่ดีจริงกลัวกลัวมากเลย
แต่วันนี้พอดูแล้วมีกำลังใจ
เพราะว่าหนึ่งจิ้งหรีดขาวเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงอยู่แล้ว
คือทำต้องมีสติแล้วก็คนคนอย่างเราเนี่ย
สามารถทำทุกเรื่องได้ทุกเรื่องได้ดี
เอาต้องบอกเลยค่ะถ้าไม่ดีไม่ปล่อยผลงานออกมา

สิ่งที่ทำจะเป็นเพลงร้องอ่าร้องเพลงหรือร้องลิเกแสดง
รับรองว่าจะทำให้สุดพลังสุดกำลังที่เรามีอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นพลังงานที่เธอมี
มันทำให้เราเห็นพลังงานของอีกหลายๆคนในปัจจุบัน
ที่รู้สึกอยากจะประสบความสำเร็จแค่ข้ามคืน
อยากจะรวยแค่ไม่ไม่กี่ไม่กี่อาชีพไม่กี่วันไม่กี่เดือน

แต่ถ้าหากว่ามามองชีวิตของแขกรับเชิญ
คุณผู้ชมคงจะรู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นที่เธอเกิดมาจนถึงบัดเนี้ย
ต้องบอกว่าต้นทุนเธอมีไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น
อาจจะดูน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
แต่สิ่งที่เธอมีคือความมานะ
ทำทุกอย่างผ่านทุกอย่างมาถึงได้มีวันนี้ไม่ง่ายค่ะ
ไม่มีบัญญัติไหนในโลกนี้ที่เขาบอกว่าเกิดมาจน
แล้วจะต้องจนตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นโลกนี้
ยันวินาทีสุดท้ายที่เห็นโลกนี้ ไม่ใช่เสมอไป
หรือก็ไม่มีใครบอกได้ว่าเกิดมารวยวินาทีแรก
แล้วจะต้องรวยไปจนถึงวินาทีสุดท้ายลมสุดท้ายของชีวิต
มันอยู่ที่ตัวเราคิดดีทำดีมุมานะที่จะทำมันหรือเปล่า
ถ้าคุณไม่คิดดีทำดีจนก็จนอยู่อย่างนั้นรวย

วันนี้แขกรับเชิญเราน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีว่า
ความจนไม่ใช่โลกฮะ
เพราะฉะนั้นความจนมันอยู่ที่ตัวเราฮะ
แขกรับเชิญที่มีความคล้ายกันว่า
พ่อแม่ผมพ่อแม่คุณจิ้งหลีดขาวไม่ใช่เจ้าสัวนะครับ

ดังนั้นนี่คือบทเรียนชีวิตที่
และที่สำคัญเรามาติดตามดูต่อ
ว่าราศีพิจิกษ์และดวงชะตาของจิ้งหรีดขาวเนี่ย
หลังจากนี้จนถึงกลางปีสองพันหกสิบเนี่ย
คุณจะเป็นผู้มีส่วนร่วมให้เธอดังทะลุฟ้า
อย่างที่ผมได้ฟันทงหรือไม่ครับ
ขอบคุณดาวของเราค่ะจิ้งหรีดขาววงเทวันค่ะ
สายโจ๊ะนะคะเอ
และขอบคุณสำหรับการติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพฤหัสบดีหน้า
เวลาสี่ทุ่มทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี

คุณอั๋นภูวนาถคุณพลินค่ะ
ทำไมพี่อันถึงแต่งงานแล้วจะมีลูกยังไงอะไรอย่างนี้

เป็นแล้วแต่งวันนี้ก็ต้องโกหกแล้ว
ขอดูเรื่องความรักเลยความรักของเขาบ้าง ในดวงเนี่ย
แต่งแล้วก็เลิกหรือแต่งแล้วก็ต้องตายจาก
ราหูกับดาวมุตยูเล็งชะตาหัน